ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับกรณีที่มีโจรทำทีไป
ถวายสังขทานที่วัดประทุมบูชาที่จังหวัดปราจีนบุรี
แล้วสุดท้ายไปงัดกุฏิเจ้าอาวาสได้ทั้งอัญมณี
ได้ทองคำแล้วก็ได้เงินสดไปรวมรวมมูลค่าแล้วเนี่ย
สิบล้านกว่าบาทค่ะซึ่งในบรรดาทรัพย์สินที่เอาไปเนี่ย
ก็มีเป็นของที่ญาติโยมเขาเอามาถวายนะคะ
เพื่อตั้งใจที่จะไปบรรจุในหัวใจของพระใหญ่ที่กำลังเกาะสร้าง
แล้วก็เงินสดสำหรับรักษาตัวของเจ้าอาวาส หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทด้วย
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรพิสิทธิ์ศักดิ
ผู้กำกับการสพศรีมหาโพธิลงพื้นที่ที่วัดประทุมบูชาอีกครั้ง

ชาวบ้านเนี่ยเขามาให้ข้อมูลกันเยอะนะคะบอกว่า
มีชาวบ้านคนหนึ่งแฟนเนี่ยมาบวชที่วัดแห่งนี้
แล้วเขาได้ยินพวกเพื่อนของที่มาบวชด้วยกันเนี่ย
เขาพูดกันว่าเออไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยไปเอาแก้วแหวนเงินทองมาจากไหนเยอะแยะ
ตำรวจได้ข้อมูลนี้มาก็เลยไปลองตามสืบดู
ปรากฏว่ามีประวัติเดินสายงัดตามวัดต่างด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็เฝ้าติดตามพฤติกรรมอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยเท่านั้นค่ะ
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่วัดอยู่
พระครูพิพัฒน์ธรรมภานีเจ้าอาวาสก็บอกว่าเออ
คนนี้ที่ที่ชาวบ้านเขาให้ข้อมูลมาเนี่ยอัตมาก็จำได้นะ
คนงานที่วัดก็จำได้เหมือนกันว่าเห็นคนนี้ถือชุดสังขทานเข้ามาในวัด
ส่วนเรื่องนี้จะเป็นคนนี้เป็นคนร้ายจริงหรือเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยหรือมีผู้ร่วมขบวนการยังไง
เดี๋ยวต้องรอนะคะรอพนักงานสอบสวนรวบรวมพยาหลักฐานก่อน
แล้วถ้าได้หลักฐานที่แน่นหนาเนี่ยก็จะได้เชิญตัวผู้ต้องสัยมาสอบปากคำ